สิบนาฬิกาห้านาทีแล้วอ้าวส่งเสียงกรี๊ดหน่อยฮะ

กรี๊ดให้ใครคะ?
จริงคุณอาริยาอยากจะกรี๊ดดังกว่านี้นะ
แล้วผมเชื่อว่าถ้าใครดูข่าวนี้

สาวตอนนี้โอ้โหคลั่งคล้ายคนนี้มาก
คุณเราไปพบกับคลิปที่เป็นทหารร้องเพลงใช่ไหม
แล้วหลายคนก็ถามว่าทหารที่ร้องเพลงบุภเพ
สันนิวาสร้องเพลงอเจ้าเป็นใคร

เดี๋ยวขอบอกนิดนึงได้ไหมว่าไทยรัฐเนี่ย
ไปพูดคุยไปสัมภาษณ์ในเพจไทยรัฐ

ในคลิปเนี่ยเท่แค่ไหนเจอตัวจริงพูดเลยว่าคูณสิบเข้าไป เอาละพร้อมเจอตัวจริงหรือยัง ไม่ไม่ มาใน รายการ ถ้ามาในรายการเนี่ยผมก็ตกกระป๋องนู่นตกเก้าอี้ไปอยู่ตรงนู้นแล้ว โอ้ อุ๊ย มาอยู่ที่ นี่เหรอ โอ๊ยตกใจ ตกใจ ไหน คะมาในรายการเหรอคะ

การถ่ายทำ เอ็ม วี cover เพลงอเจ้าเอ๋ยของจ่าเอกอินทัศน์เลิกเย็นเวอร์ชั่นกองทัพเรือ เพื่อที่จะนำไปเผยแพร่ใน YouTube ที่ทำขึ้นภายหลังเจ้าตัวร้องเพลงอเจ้าเอ๋ยจงโด่งดัง
ในโลกโซเชียลแล้ว และหลายคนก็ให้หาว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครไทย
รัฐทีวีของเราไปหาไหมไป ไปฮะผู้สื่อข่าวของเราตามไปหาจน ค่ะ

เจอที่กองดุรยางกองทัพเรือนะครับ
แล้วก็เราก็ติดต่อประสานเขา
ก็ขอไปถ่ายทำเรื่องราวชีวิตของเขา
ว่าเขาเป็นใครทราบชื่อกันแล้วนะฮะ
จ่าเอกอินทัศน์เลิกเย็นตอนนี้หลายคนเรียกว่าอะไรนะคุณ
ขุนอิน ขุนอินนะครับ
ก็ขุนอินจริงแล้วเขาก็ประกวดร้องเพลงอยู่บ้างนะ
แล้วก็ ชอบร้องเพลงส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ
ร้องเพลงตามงานอีเวนต์งานโฆษณาก็รับ

เขาอยู่ในช่วงของการทาบทามพูดคุยอยู่
ที่ร้องเพลงที่ผมเปิดให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะ
ไอจีที่เขาลงไว้แล้วเขาเขียนข้อความว่าอเจ้าเอ๋ย
แท็กเพิ่งฟังเมื่อเช้าละครก็ไม่เคยดู
แฮชแท็กอาจจะมีมั่วเนื้อเพลงบ้างฮ่า
หลายคนบอกไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ให้อภัยได้ แค่เห็นหน้าก็เคิ้มแล้วค่ะ
โหความคิดเห็นเยอะเนี่ยคลิปนี้นะฮะ
โดยจ่าเอกอินทัศน์บอกว่าสาเหตุที่เลือกร้องเพลงนี้
เพราะเห็นว่าเสียงของผู้ร้องก็คือคุณพีชพลคล้ายกับเสียงของเขาเอง
แล้วก็ส่วนตัวก็ชอบแนวเพลงเก่าอยู่แล้ว
ปกติจะร้องเพลงลงโซเชียลอยู่แล้วแต่เพลงนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับละครดัง
จึงทำให้มีคนติดตามและทักมาคุยจำนวนมาก
ในฐานะที่รักในดนตรีและมีมนุษยสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว
ก็รู้สึกดีใจที่มีคนชอบและเขาก็คอยตอบสาวด้วยนะ

ฟังไหม ค่ะ ดีค่ะ อยากฟัง ก็เริ่มมี
พี่ก้องได้ไหมครับพี่ก้องผมก็ชอบนะครับ อันนี้ดีกว่าครับ
จะทนได้นานสักเท่าไหร่
หากคิดถึงโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยคิดถึงจังเธอ

คุณน้ำแข็งละลายแล้วค่ะ
โอ้โหนี่แหละฮะก็โอ้โห
เขามีเสน่ห์จริงนะคนในโลกโซ
สาวในโลกโซเชียลก็พูดคุยกับเขา

คุณสืบสกุลห้ามจบข่าวเด็ดขาด

ดิฉันถามแทนสาวทั่วประเทศเลย
คือรออยู่แบบนี้หน้าตาก็ดี

ทำให้สาวเคลิ้มแบบนี้โสดหรือเปล่า

ดิฉันไม่อยากรู้แต่ว่าคนอื่นอยากรู้
ถ้าคนอื่นอยากรู้ก็ฟังเสียงคำตอบจากคุณอินทัศน์เขาเลยดีไหม

ครับ อยากฝากอะไรถึงสาวๆไหมคะ?
ก็ คือตอนนี้ผมก็สบายครับ
ถ้ามีใครคุยใครที่จะอยากจะมาคุยด้วย

แล้วก็ชอบคนแบบขาวหมวยหน่อย

ช่วงนี้แต่ว่าช่วงไหนไม่โสดล่ะคะคุณ
เขาบอกเพิ่งจะโสดมาหมาดนะฮะ

คุณอย่าสนใจแต่หน้าตาแล้วก็เสียงที่ทำให้สาวเคลิ้ม
หน้าที่การงานของเขาก็อยู่ในกองดุริยางทหารเรือ
นะครับฐานทัพเรือกรุงเทพนะครับ
แล้วเขาบอกว่างานที่ทำอยู่ก็เป็นงานที่เขารัก
เขาตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าอยากเรียนต่อในเส้นทางนี้ต่อไปที่ต่างประเทศ
เพื่อพัฒนาทั้งการเป็นนักร้องและเล่นดนตรีให้ดีขึ้น
เพราะไม่ใช่แค่สิ่งที่ชอบแต่เป็นสิ่งที่เขารักนะครับ
แล้วก็ผู้ชายหล่อคนนี้เขายังมีดีกรี
เป็นนักร้องนักดนตรีของกองทัพเรือไทยและเป็นนุ่มคลีโอ
แล้วก็พ่วงด้วยเคยออกรายการต่าง
มาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะครับ
หายละลายกันหรือยังฮะถ้าหลายคนบอกโอ๊ยจบข่าวแล้ว
ไม่เห็นภาพของหน้าตาหล่อแล้วไปตามต่อได้ที่ไหนคุณนี่

ให้คุณให้บอกให้หมดเลยใช่ไหม โอ้
จีเขาสะกดยังไงนะคุณหาไม่เจอแล้วเนี่ยดู
ไม่ยากหรอกเดี๋ยวคนเสิร์ชออนไลน์ก็เจอแล้วล่ะ
หาชื่อก็เจอแล้วนะชื่อไอจีของเขาเนี่ยนะครับ
คุณหมอนขาดนะ ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น

มีความสุขกันนะยามสายแบบนี้นะคะ